คุณผู้ชมฮะจับได้แล้วนะครับโจรที่บุกเดี่ยว
ถือปืนมาบุกไปธนาคารเมื่อวานนี้ ค่ะ

ตอนเย็นตำรวจภูเก็ตทำงานว่องวัย
แต่นี่คือพฤติการเขาเดินมาเห็นเสื้อดำทางซ้ายได้ไหมฮะ
คุณผู้ชมฮะนั่นรอปภ อืม
เห็นเดินมาก็นึกว่าลูกค้าธนาคารแล้วก็เปิดประตูให้ฮะ
อะเชิญครับลูกค้าครับเข้ามานั่นมือขวามีปืนนะ
แล้วก็เข้าไปจี้พนักงานธนาคารส่วนผู้หญิงแมสขาวเนี่ย

เขาก็พยายามไม่กระโตกกระตาก
เพราะว่าตัวคนร้ายเนี่ยเหมือนจะบอกว่าให้อยู่นิ่ง

อย่าดิ้นนะอย่าอะไรนะให้อยู่ในอาการสงบนะ
แล้วคนร้ายก็เอาเงินสดจากพนักงานไป หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ
จากนั้นคนร้ายเดินอย่างใจเย็นเลยคุณผู้ชมฮะ
ออกทางประตูหน้าปกตินั่นแหละ
ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดไว้ครับนี่วิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว
แล้วก็ขี่หลบหนีไปตามถนนวิเศษ
และจากเส้นทางก็คือเลี้ยวเข้าซอยสุขสรรค์หนึ่ง
หายตัวไปจากกล้องวงจรปิดครับพ้นกล้องไปแล้ว

จากนั้นตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตและตำรวจท้องที่ประสานกันเลยคุณผู้ชมฮะ
ระดมกำลังออกติดตามครับผ่านไปห้าชั่วโมง
จับกลุ่มคนร้ายได้ที่บ้านพักเลยในตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ต
คนร้ายชื่อนายวิวัฒน์ฉายเหลี่ยมอายุสี่สิบสามปี
พอตำรวจจับได้ปุ๊บก็นำตัวนายวิวัฒน์เนี่ยไปชี้จุดที่เขาทิ้งหมวก
คือตอนแรกเขาใส่หมวกแก๊ปสีดำมาด้วยนี่ฮะ แล้วก็พวกชุดที่เขาสวมใส่
มีอะไรบ้างล่ะเสื้อยืดคอวีแขนสั้นสีเทามีกางเกงยีน
ขาสั้นสีฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็จุดที่เขาเก็บมอเตอร์ไซค์
ที่ใช้ก่อเหตุก่อนนำตัวไปสอบสวนต่อนี่มาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตละ
ผู้ต้องหาครับนายวิวัฒน์เนี่ยสารภาพว่าเขาก่อเหตุจริง
สาเหตุมาจากหนี้สินรุมเราครับเขาจะเอาไอ้เงินแสนหกเนี่ยไปใช้หนี้
ส่วนปืนที่เขาเอาไปด้วยตอนปล้นเนี่ยนะเป็นปืนของครอบครัวเขาบอกแบบนั้น
แต่เงินของกลางแสนหกนี่สิ ไม่ยอมบอกตำรวจครับ
ไม่ยอมบอกว่าเขาเอาไปไว้ที่ไหนหรือให้ใครไปแล้ว
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมนะนะวิวัฒน์วิวัฒน์บอกเถอะ
วิวัฒน์ไม่บอกครับเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวเข้าห้องขังไว้ก่อน
รอสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปชื่นชมตำรวจภูเก็ตด้วยครับ
ทำงาน ว่องไวฮะ ครับ อืม เออทำงานไว เนอะ